พี่เบิร์ดเต็ม กับพี่ตัวค่ะสามสิบปีก็ผูกพันกันมาเป็นตรงนี้เป็นยังไงบ้าง พี่เบิร์ดโอ้
ก่อนอื่นขออนุญาต
ก่อนอื่นขออนุญาตเอ่อ
สัมภาษณ์ ผมพี่ตัวขออนุญาตญาติพี่น้องเขา
นะ นะครับ เอ่อสำหรับ คุณตัวก็รู้จักกันมาตั้งแต่

ร้อย ยี่สิบเก้า
ยี่แปดยี่เก้า ก็สามสิบ สามสิบปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับพี่พี่ออฟ
ก็ เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อน

เราสนิทกันมากแล้วไปไหนด้วยกัน ตลอด

แต่ก็ติดต่อกันอยู่ตลอดเวลา
เปิ้ลก็ก็ติดต่อกับแดง นะครับ แล้วก็ จะว่าไป เรา แดง เป็น กับพี่แดง
ทำให้คนสองคนนี้รักกัน
ครับ พี่แดงความรู้สึกความผูกพันกับพี่ตัวพี่แดง จริงๆอะ
สนิททั้งคู่ ทั้งตัวพี่ตัวแล้วก็เปิ้ล จริง ๆ แล้วอะ
เราทำงานกับพี่พี่ตัว มานานแล้วก็หลายเรื่องมาก
เวลาที่อยู่ในกองถ้าแบบ พี่ตัวแบบมีมุมของพี่ตัวอยู่ตลอดเวลา
แบบเขาจะไม่ค่อยยุ่งกับใคร ก็จะมีแดงนี่แหละที่คอยแบบว่าเข้าไปหาแก
แล้วก็ ทีก็รู้ว่าแกชอบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะไปทำให้แกแบบใจเย็นให้แกแบบบางทีพี่ตัวเขาเป็นคนที่
สมบูรณ์แบบอะเวลาทำงานอะไรอะเขาก็รู้สึกต้องเป๊ะๆอะ
เวลาที่เขารู้สึกไม่พร้อมทีมไม่พร้อมหรือไม่ได้อย่างใจอะไรเงี้ย
เขาก็จะรู้สึกว่า ทำไมถึงไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมี มีเหมือนความหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็จะเป็นคนที่เข้าไป หาเขาอะไรเงี้ย
เพราะว่าเขาเป็นเหมือนวันหนึ่งเป็นพี่ชายเรา
แล้วเขาก็จะสอนเราแล้วเราเล่นกับเขาบ่อยมาก
ไม่ว่าละครเวทีไม่ว่าละครทีวี หรือว่าเป็นหนัง
หนังเรื่องแรกก็เล่นกับแก คือแบบ แกจะเป็นคนที่คอยแนะนำ
ให้ความรู้เรื่องการแสดง เพราะเมื่อก่อนเราไปเล่นแรก ๆ เราไม่เก่ง
แกก็จะคอยแบบเออ แดงมันต้องอย่างนี้นะเว้ย
มันมุมกล้องมันต้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคอยสอนเรา
ก่อนเราเหมือนนางแบบไปเล่นละครเล่นหนังอะมันไม่เป็นอะ แล้วพอ
เราเราได้เล่นกับพี่ตัวทุกครั้งพอเป็นแบบได้เล่นกับศรัณยูปั๊บดีใจมาก
ว่าแบบได้เล่นกับพี่ตัวนี่อุ่นใจจริงๆ
เพราะว่าเขาแนะนำเขาเป็นแบบไม่เหมือนเป็นคนแปลกหน้า
เพราะฉะนั้นเราก็จะสบายใจที่ได้เล่นกับพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แดงครับตอนทราบข่าวตอนไหนฮะ
จริงๆอะได้รับรู้ตั้งแต่เขาล้มแล้วเปิ้ลโทรมา
เราก็เลยพาพี่ออฟไปหา พี่ตัวก็ยังยังพูดพูดแบบเรื่องพล็อตหนัง
อยากทำหนังเล่นด้วยกันนะออฟเล่นด้วยเขาเคยเล่นเรื่องโกยมาด้วยกัน
แล้วก็หลายเรื่องที่เขาเล่นคู่กันเรือนแพอะไรพวกนี้
เขาก็จะแบบเหมือนพล็อตอยู่ในหัวว่าเรามาเล่นแบบเหมือนเออ
เป็นรุ่นอาวุโสที่คู่กันแล้วไปแบบ หนีเที่ยวอะไร อย่างเงี้ย คน แก่หนีหนีเที่ยว
ตอนนั้นเขายังแบบเจิดมากอะอยากทำงานอยากฟิตอยากอะไรแดงอย่าลืมนะ
อะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งเราก็ไม่รู้ว่า เขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
พอมาวันหนึ่งเปิ้ลก็โทรมากลางคืนแล้วก็แบบ บอกว่าไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามีประชุม
พี่ออฟก็กระสับกระส่ายอยากจะไปมากๆ แต่ว่าทีมงานมากันเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็รู้ว่าพี่ออฟอะแบบกระสับกระส่ายไม่มีสติที่จะ ประชุมแล้วอะ
ไม่รู้เรื่องว่าบทตรงนี้อยู่ตรงไหนอะไรก็ไม่รับรู้อะไร เนนก็เลยบอกว่าออฟไปเถอะ
เดี๋ยวแดงประชุมต่อ ก็เลยให้ออฟไปกับลูกสาวบีบี
ก็ไปกัน ก็โชคดีมากๆอะที่เขาไปทันได้เจอแล้วก็ได้คุย
ก็คือรู้เมื่อวานใช่ไหม รู้เมื่อวานค่ะ จริงๆรู้มาก่อนหน้านั้นแต่ว่า รู้ว่าแย่แล้วอะคือเมื่อวาน เออ
พอจะเล่าบรรยากาศตอนนั้นหน่อยได้ไหมฮะ ไม่ไม่มีอะไรครับ
ก็ก็เอ่อ คนคนหนึ่งที่จะไป จะหมดลมเขาก็

ก็บอกว่า พี่เอกจะคุยจะจะพูดบอกว่าอ้าวถอยเอามาเป็นคู่ดูนะ

ผมก็บอกว่าพี่ตัวพุทโธพุทโธพุทโธ เอ่อเอ่อไอ้หนูในหนังใครจะร้องไห้ก็เอาออกไปนอกห้องไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้พ่อเอ่อต้องกระวนกระวายใจหรือเป็นห่วง
แล้วก็ก็ไม่มีอะไรครับแค่นั้นก็พยายาม
พูดกับพี่พี่เขา พูดตลอดเวลาพูดตลอดเวลา
ให้เขารู้ว่า คนที่เขารักอยู่อยู่กับรอบล้อมเขาตัวเขาหมดตลอดอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ไปไหน
ก็ตามเวลาของเขาครับเราเรากำหนดอะไรไม่ได้
เราไปบอกว่าเขาต้องจ้องอยู่ถ้าถามเราเราขึ้นเรท
เราก็จะบอกว่าอยู่นานๆเถอะผมรักคุณใช่ไหมครับ
สำหรับคนที่เราไม่ชอบเราก็รีบให้มันตายอย่างนี้เหรอเห็นไหม
เพราะฉะนั้นเรากำหนดอะไรไม่ได้เลยครับ อืม
พี่อ๊อฟมีอะไรอยากจะพูดถึงเพื่อนคนนี้อีกไหมครับ ก็
มันมันมันพูดไม่ออกครับ
เขาว่าก็ ผมว่าเขารู้เขารู้ว่าผมคิดยังไง แล้วก็เราคิดยังไงกัน นะครับ
มีกันสามคน นะครับ
แม่งพูดเลยว่ามีอยู่สามคนคือผมพี่เอกแล้วก็พี่ตัว

ครับ สนิทมากอะสนิทมาก ก็ที่สุดแล้วครับ ที่สุดเลยไหม
พี่คิดว่าพี่ตัวเป็นแบบ สุดยอดอะ เขาเหมือนอัจฉริยะ
เวลาเขาทำงานอะไรเขาจะมีส่วนร่วมในการทำงานเสมอหมายถึง
เขาก็จะดูบทเขาจะช่วยแก้บทเท่าที่ทำได้ทำให้ดีที่สุด
เขาจะเข้าไปช่วยในฐานะที่เขาก็รู้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
แล้วเขาก็จะสร้างเด็กรุ่นใหม่ๆขึ้นมา
ซึ่งเป็นคนคุณภาพตั้งแต่ตั้งแต่ก้าวเข้าวงการ
ตั้งแต่อยู่สถาปัตย์จุฬาแล้วจนมาถึงวันนี้เขาก็ยังเป็นคนคุณภาพอยู่
คือที่สุดของวงการคนหนึ่งเลย เป็นเพชรเม็ดงามจริงๆ
พี่ตัวเป็นพี่ตัวเป็นคนเป็น เอ่อ คน ที่ เป็นทรงคุณค่าทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะ
ศาสนาพระพิโจ้อยู่อยู่เนี้ยอยู่ใกล้วัดนาคปกเขาบำรุงตลอด
ชาติก็ เรารู้อยู่พี่โจ้ทำอะไรเพื่อชาติ พระมหากษัตริย์

ท่านต้องมีหลีดมาพระราชทานหลีดมาเพราะอะไร
เพราะคนคนนี้รักทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
เป็นคนไทยสมบูรณ์แบบทุกคนครับ